อาจารย์คะแฟนรายการเริ่มบ่นหาอาจารย์ปรเมฆแล้วนะคะ
เจ้าของรายการดิฉันอุตส่าห์มาเป็นแขกรับเชิญทุกวันเลยค่ะเนี่ย

สบายดีครับสบายดีครับ ค่ะ
อาจารย์ค่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราคุยกันทางสายโทรศัพท์ก่อน
เดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวลองอีกทีนะคะอาจารย์อันนี้มันมันเข้ารักษณะการทำคดี
เกี่ยวกับการข่มขืนกระทำชำราว เยาวชนนะคะเรียนใช้คำนี้
ต่ำกว่าสิบแปดล็อกนึงใช่ไหมอาจารย์แล้วก็จะมีต่ำกว่าสิบห้าอีกล็อกนึงอย่างนี้ใช่ไหมคะ

ไม่น่าจะมีอะไรยากนะผมว่านะ
อาจารย์แต่เมื่อสักครู่นี้คุณภูริพัฒน์ค่ะ
คุณภูริพัฒน์บอกว่าก็เท่าที่แบบเหมือนนักข่าวคุยกับตำรวจนะคะว่า
อาจจะต้องใช้ พยานหลักฐานอีกค่อนข้างมาก

แต่ว่าแต่ละอย่างมันอาจจะไม่ได้อยู่เพื่อเอามาใช้เป็นหลักฐานในคดีแล้วอะค่ะ
ครับ ก็คือพยานสำคัญที่สุดคือเด็ก ถูกไหม เด็กมีเหตุจะโกหกไหมล่ะ ประเด็นแรกก่อน ต้องดูที่เด็กก่อน

เลยพนักงานสวนไม่ ไม่ควรมองข้ามเด็ก
เด็กคนหนึ่งผู้หญิงคนหนึ่งจะออกมาโดนทีห้าหกคนเจ็ดคน
ถามว่ามันมีเหตุผลไหม
ของมันไม่ได้นะครับเด็กพูดอะแล้วเด็กขนาดนี้ก็จะมาโกหกทำไม
ทั้งทั้งที่ได้ความว่าเด็กก็ไม่ใช่เป็นเด็กที่ไม่มีฐานะ
แล้วเด็กมีสาเหตุโกรธเครื่องกับครูขนาดไหนเอาผลการเรียนมาดูก็ได้
สภาพแวดล้อมอะนะทีนี้ถ้าฟังทีนี้ถ้ามันมีมันมีข้อความในโทรศัพท์อยู่
อะไรอยู่ก็โอเคก็ประกอบกันอันนั้นพยานหลักฐานประกอบ
แต่ประจักษ์พยานสำคัญก็คือเด็กนะครับเด็กมันคือตัวประจักษ์พยานสำคัญ
เอาให้ได้ความว่าถ้ามีการถ้ามีการร่วมประเวณีหรือมีการกระทำชำราวนะ
มันก็ผิดแล้วเด็กคนนี้อายุสิบสี่ใช่ไหม
ถ้าสิบสี่ไม่ว่าจะโยนยินยอมหรือไม่ยินยอมก็ผิดนะครับ
เราเราอย่าไปพูดถึงเรื่องของการข่มขืนก่อนพูดถึงว่ามันผิดไหม
เด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีเนี่ยสองเจ็ดเจ็ดมาตราสองร้อย
ก็พูดไว้ชัดว่าผู้ใดกระทำชำราวเด็กนะผู้ใดกระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี
ซึ่งไม่ใช่ภรรยาหรือสามีของตนโดยเด็กนั้นจะยินยอมหรือไม่ก็ตาม
เพราะฉะนั้นที่ไปถามเขาว่าที่จะพูดกันว่าเด็กสมคบคิดเด็กยินยอมเลอะเทอะ
เป็นการพูดที่เลอะเทอะทรัพยากรมนุษย์อะ
อาจารย์ค่ะขอถามประเด็นนี้แต่จริงเราเราคุยกันประเด็นนี้หลายต่อหลายครั้งนะคะ
เวลาที่เราต้องพูดถึงข้อกฎหมายในเรื่องคดีในลักษณะแบบนี้
แต่ทีนี้ มันมักจะเกิดควบคู่กันมาว่า อาจารย์ขออนุญาตใช้คำแบบนี้นะคะ
เพื่อให้สื่อสารกันง่ายเช่นเด็กใจแตกเด็กเด็กก็สมยอมเด็กก็ชอบพอ
เด็กก็อย่างนั้นเด็กก็อย่างนี้คือคือมันไปในลักษณะว่าตัวเด็กเองก็มีใจ
มันก็พาไปให้ว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้โดยที่แบบไม่ได้ถูกบังคับอะไร
แต่อย่างที่อาจารย์บอกคือข้อกฎหมายมันไม่ได้ถามว่าตอนที่เกิดเหตุชอบไม่ชอบยอมไม่ยอม
คือมันล็อกด้วยตัวอายุก่อนถูกไหมคะอาจารย์
มันไม่ได้สนใจว่าเด็กจะยอมหรือไม่ยอม
เพราะหลักคิดในการดำเนินการกฎหมายชุดนี้เนี่ยครับชุดเพื่อการคุ้มครองเด็ก
อันนี้อันนี้คือข้อกฎหมายนะคิดไว้ให้แต่ไอ้เรื่องจริงจะเป็นอย่างไร
เวลาเขาสู้คดีกันในศาลอาจารย์ค่ะขอความรู้ที่อาจารย์เคยทราบมา
คือมันมีไหมถึงแม้ว่ากฎหมายจะบอกว่า
ถ้าเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นจริงมันผิดแน่ตามกฎหมาย
แต่แต่ผู้ต้องหาหรือว่าจำเลยเนี่ยไปสู้ว่า
และเขาอาจจะสามารถพิสูจน์ได้ด้วยซ้ำไปว่า
เด็กยินยอมเด็กมีใจอาจจะเข้ารักษณะคบหากันอยู่เต็มใจ
คือมันเคยสู้กันอย่างนี้ในศาลไหมคะ
มีฮะมันมีกฎหมายมันก็เขียนไว้ให้
ถ้าเด็กต่ำกว่าสิบห้าและผู้จะไปล่วงละเมิดทางเพศกับเด็ก
ประสงค์จะจดทะเบียนสมรสเนี่ย

เป็นอีกตอนหนึ่งเขาเขียนไว้ชัดเจนมาตรา
สองร้อยเจ็ดสิบแปด เขาเขียนไว้ชัดครับกฎหมายเขียนไว้ป้องกันไว้หมดแล้ว
แต่นั่นหมายความว่าหมายความว่าหมายความว่าเด็กยินยอมนะครับ

อย่าเพิ่งมองข้ามนะอย่าเพิ่งมองข้าม
มันมีอีกมาตราหนึ่งมาตราสองร้อย
ถ้าการกระทำความผิดตามมาตราสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดคือล่วงละเมิดเด็กนะครับ
เป็นการกระทำแก่ผู้สืบสันดารหรือสิทธิ์ซึ่งอยู่ในความดูแล
ซึ่งอยู่ในความดูแล
ต้องรับโทษเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งในสามของโทษที่จะลง
สมมุติว่าเด็กยินยอมโอเคสารอาจจะวางโทษต่ำ
โทษตามมาตราสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดมันมีขั้นต่ำใช่ไหมมันมีขั้นต่ำขั้นต่ำเท่าไหร่ล่ะ
ขั้นต่ำโอเคตั้งแต่สี่ปีเอาสารลงต่ำสุดสี่ปี
สารก็ต้องเพิ่มอีกหนึ่งในสามไอ้การที่ยินยอมหรือไม่ยินยอม
แต่ผมว่าศาลเขาคิดออกถ้าเด็กจะสักสิบห้าอีกไม่กี่วันจะสิบห้าโอเค
สารอาจจะมองถึงเรื่องของการที่จะไปอยู่ด้วยกันไหมจะตกลงจดทะเบียนสมรสไหม
ซึ่งมันก็เคยเกิดแต่ผมเด็กผู้หญิงบางทีฝ่ายฝ่ายผู้ชายมาบอก
ผู้เสียหายเด็กผู้หญิงได้จดทะเบียนผมแนะนำเลยอย่าจด
พอจดปั๊บพอพ้นพ้นคดีปั๊บมันทิ้ง
แล้วคุณไม่ต้องรับโทษแต่คำถามที่สองก็คือ
จะเป็นเรื่องใครจะรับประกันว่าเขาจะดูแลต่อไปตลอดชีวิต
ผมก็บอกว่ามันไม่ใช่นะกฎหมายเขียนอนุญาตโอเคเข้าใจ
แต่เรามักจะบอกเด็กตัดสินใจให้ดีนะตัดสินใจให้ดี
เขาต้องการแค่หลุดคดีหรือว่าเขาต้องการแค่แค่แค่
ต้องการว่ารักจริงสมมุติว่าถ้ารักจริงเนี่ยเกิดเหตุเกิดราวแล้ว
ยังไปมาหาสู่ยังพูดยังคุยยังเจรจาแต่เจรจากันก็เจรจากันไป
พร้อมจะอยู่แต่กฎหมายก็เดินพ่อแม่สองฝ่ายยินยอมโอเคอันนี้เดินได้
อาจารย์ค่ะ ขอแทรกอาจารย์นิดเดียวอาจารย์สมมุตินะคะ
อันนี้เราเอาคดีนี้ออกไปก่อนนะคะแต่ว่าที่เขาเคยสู้กันในศาลเนี่ย
คือมันมีวิธีที่ทำให้จำเลยเนี่ยพ้นผิดได้
ก็คือเหมือนกับตั้งใจจะอยู่ร่วมกันจริงอย่างนี้ใช่ไหมคะ
แต่ทีนี้แต่ทีนี้เนื่องจากถ้าเด็กต่ำสิบห้าเนี่ยนะคะ
สมมุติว่าตั้งใจจะอยู่ด้วยกันจริงเหตุเกิดแล้วจริง
แต่ตั้งใจอยู่ด้วยกันจริงจริงเด็กต่ำสิบห้าเนี่ย
แม้กระทั่งต่ำสิบแปดเนี่ยต้องขอผู้ปกครองอีกทีก่อนจดทะเบียนป่ะคะ
ต้องสารอนุญาตคือต้องคือหมายความว่าสารจะเรียกมาแล้วถามกันเรียบร้อย
ถามกันตกลงทั้งสองฝ่ายยินยอมพร้อมใจกันศาลก็จะพิพากษาให้ไปจดทะเบียนสมรสก่อน
มันมีกระบวนการครับไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่า
ผมเป็นสินรับสารภาพผมทำจริงครับเพราะผมรักใครอยากจะอยู่กิน
กันแค่นี้ไม่ใช่นะไม่ใช่นะต้องไปจดทะเบียนสมรสเอามาให้สารดูกัน
ให้เรียบร้อยก่อนมันถึงจะอยู่กันได้ เพราะฉะนั้นคำเพราะฉะนั้นคำกล่าวอ้างที่บอกว่า
สมมุตินะคะถ้าสมมุติมันมีคำกล่าวอ้างที่บอกว่า เด็กสมยอมเด็กเต็มใจ
เด็กก็ชอบพอกับครูสมมุติอย่างนี้นะคะอันนี้ไปพิสูจน์กันในศาลอ่าอ่า
แล้วไม่ใช่พิสูจน์แค่ปากเปล่าต่อให้เด็กผู้หญิงเป็นคนพูดก็ไม่ใช่พิสูจน์ด้วยปากเปล่า
มันยังมีมันยังมีที่กฎหมายบังคับให้ทำอยู่ถ้าต้องการจะใช้เขาเรียกอะไร
จะใช้ จะใช้ทางลัดในการแบบว่าหลุดอะเนาะอาจารย์ ครับ